ไปที่เชียงใหม่ครับคุณผู้ชมฮะมีหนุ่มคนหนึ่งหายไปหลงป่าหายไปตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาแล้วเออตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะคุณผู้ชมฮะ
แต่ทีนี้เมื่อวานนี้เจอตัวแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่ามันมีช่วงหนึ่งเขาเกือบจะออกจากป่าได้แล้วคุณผู้ชม
แต่คลาดกับเจ้าหน้าที่ฮะ ญาติพี่น้องนี่พอเจอปุ๊บโล่งอกโล่งใจไปตามๆกันครับ
ตอนเจอกับนายวีรยุทธ์ยะอินตะอายุ สามสิบเก้า ปี เขาเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยนะฮะ เข้ามากอด
แบบนี้รับขวัญ กอดกันใหญ่เลยครับ เขาเนี่ยไปหาเห็ดในป่าสันทรายหลังอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ตำบลป่าไผ่
แล้วก็หายตัวไปเลยหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาครับ ครับ
ห้าวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่และชาวบ้านนับร้อยก็ระดมกันปูพรมค้นหา
สุดท้ายไปพบนายวิรยุทธ์เดินออกมาจากป่าแถวริมถนนสรรเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้
ห่างจากปากทางจุดที่เขาเข้าไปหาเห็ดแค่กิโลเมตรเดียวเองครับ
ตอนไปเจอเนี่ยนายวิรยุทธ์ก็สภาพอิดโรยเลยนะคุณผู้ชม
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลลานนาไปครับ ทีนี้ฟังเขาหน่อยว่าเขาเจออะไรบ้าง ครับ
คุณวีรยุทธ์เนี่ยบอกว่าตอนเขาเข้าไปหาเห็ดเขาก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย

กระทั่งวันอังคารที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด มิถุนา
ตอนนั้นแหละคุณวีรยุทธ์เนี่ย
กลับไปถึงจุดที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้กลางป่าแล้วนะครับ
ปรากฏไปถึงตอนนั้นอ้าวมอเตอร์ไซค์หายครับ
หายไปได้ยังไงอ๋อตอนนั้นเจ้าหน้าที่ทีมค้นหาเนี่ย
มาเจอมอเตอร์ไซค์เขาแล้วเก็บมอเตอร์ไซค์เขาออกไปก่อนแล้ว
ตอนนั้นเขาก็เลยคาดกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ครับเขาเอายังไงดีมอเตอร์ไซค์ก็หาย
เจ้าหน้าที่ก็หาไม่เจอพยายามเดินหาทางออกจากป่าเองอีกครั้งหนึ่ง
กลายเป็นว่าเหมือนเดินวกไปวนมากลับมาที่เดิมครับ
หลงไปอีกนะ หลงไปอีกครับพี่บุ๊คฮะวนเป็นลูปเลย
เขาเลยต้องนอนกลางป่าอีกสองคืนสุดท้ายหาทางออกมาจนได้ครับ
ถามว่าระหว่างที่หลงอยู่ในป่าเนี่ยพี่วรยุทธ์พี่ใช้ชีวิตยังไง
เอาตัวรอดยังไงฮะ เออประทังชีวิตยังไงอ๋อ
แกบอกแกเด็ดยอดผักหวานป่ากินครับ
ผักหวานป่าเนี่ยมันมีอยู่เยอะในพื้นที่ป่าแห่งเนี้ย ส่วนน้ำเขาก็ไปดื่มจาก ครับ
หยดน้ำค้างตามใบไม้แล้วก็แอ่งน้ำขังครับ นี่ใช้ชีวิตแบบกลางป่าจริงๆนะ โอ้โห
โชคดีครับมีฝนตกอยู่ด้วยก็เลยมีน้ำดื่มเอาชีวิตรอดออกมาได้ครับ